เมื่อสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับช่วงเย็นนะฮะ
สนสแหมดำได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ป่วยติดเตียงที่เป็นอมพลึกเนี่ย
เสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่ซอยบางกระดี ยี่สิบห้า แขวงสแมดำเขตบางบอนกรุงเทพ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะผู้ที่เสียชีวิตเป็นผู้หญิงนะครับชื่อนางสาวกนกอ่อนนะฮะ
ตอนแรกก็จากการชนะสูตรเบื้องต้นในที่เกิดเหตุเนี่ยไม่พบร่องรอยเกี่ยวกับเรื่องของ
การความผิดปกติหรือว่าถูกทำร้ายอย่างรุนแรงอะไรยังไงนะฮะ ค่ะ
ก็เลยต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะครับที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
นะฮะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยแจ้งว่าเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ดีๆเขาก็หยุดการหายใจไปนะครับ
สุดท้ายเนี่ย หนึ่งพฤศจิกายนนะวันต่อมานะครับ ช่วงเที่ยงคืนกว่าๆตำรวจเนี่ยต้องไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เนื่องจากได้รับทราบผล ว่าผู้ตายอาจถูกทำร้ายจนเสียชีวิต เพราะสภาพศพมีรอยฟกช้ำ
ก็เลยเรียกให้บุคคลที่อยู่ในบ้านเนี่ยมาสอบปากคำ
แล้ววันต่อมาคือสองพฤศจิกายนช่วงเย็นอันนี้ผลอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว
ผลการชนะสูตรจากแพทย์ผู้ชนะสูตรศพนะครับ แจ้งว่าผู้ตายอาจถูกผู้อื่นทำให้ตาย
เนื่องจากจากการตรวจสภาพศพพบว่าซี่โครงหักทั้งสองข้าง
ตำรวจก็เลยต้องเรียกคนในบ้านเนี่ยมาสืบสวนสอบปากคำกันอย่างละเอียดนะฮะ
นี่นะครับคุณกนกออนวัยสี่สิบหกปี ซึ่งเป็นอำมพลึกด้วยนะครับ

สุดท้ายหลานชายของผู้ตายนะครับชื่อวรวิทย์อายุสิบเก้าปี
ที่เขาอยู่กับ อาของเขานะฮะ นี่นะ
ก็ยอมรับสารภาพครับบอกว่าวันเกิดเหตุสามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ย
เป็นคนทำร้ายอาเนี่ยจนเสียชีวิตเองตอนนั้นเนี่ยโมโห
อานี่ป่วยเป็นอำมพลึก แล้วชอบอุจจาระเลอะเทอะ
ส่งกลิ่นเหม็นทั่วบ้าน แล้ววันนั้นเนี่ยผมกำลังนั่งกินข้าวอยู่
อยู่ดีเนี่ยอาเนี่ยอุจจาระออกมา ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว
ก็เลยเอาไม้กวาดเนี่ยไปตีที่แขนตีที่แผ่นหลัง
แล้วก็เอาเท้าเนี่ยเตะเข้าต้นแขนซ้ายไปอีก
ชายโครงอีกที่เอวด้วยที่สะโพกด้วย โอ้โหแล้วนี่เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้ว
ไม่ใช่เหรอคะแล้วเตะสามด้านด้านเตะสองด้านด้านละสามที
สุดท้ายอาเนี่ยล้มศีรษะฟาดพื้นไปอีกทีนึง
แล้วก็กำลังเช็ดอุจจาระตัวเองอยู่ค่ะทีนี้พอล้มศีรษะฟาดพื้นไปเนี่ย
ตอนนั้น วรวิทย์เนี่ยอ้างว่าอานี่ก็ยังยังคงลุกขึ้นมาเช็ดอุจจาระตัวเองต่อนะ
แล้ว อยู่ดีก็หงายหลังนอนแน่นิ่งไป อ่าก็เข้าไปดู เหรอคะอืม
พอเข้าไปดูเนี่ยปรากฏว่าอาไม่หายใจแล้วก็เลยโทรบอกพ่อที่เป็นพี่ชายของอานะครับ
สุดท้ายเนี่ยพอพ่อมาที่บ้านก็พยายามปั๊มหัวใจช่วย
แต่ไม่ทันนะฮะเสียชีวิตแล้วเลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจ
ว่าอยู่ดีๆก็หมดสติแล้วเสียชีวิต แต่สุดท้ายผลทางนิติวิทยาศาสตร์มันก็ไม่โกหกใครนะ

เพราะว่ามันพบเรื่องของซี่โครงหักความบอบช้ำฟกช้ำต่าง

เทพนะครับที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพคุณกนกออนนะฮะ ทางพี่ชายของผู้ตายแล้วก็พ่อของผู้ก่อเหตุ
บอกว่าก่อนหน้านี้น้องสาวเนี่ยอยู่กับแม่ที่กาญจนบุรี
แล้วแม่เสียชีวิตน้องก็เลยย้ายมาอยู่กับตน น้องเนี่ยเป็นเด็กค่อนข้างเกเร
ช่วงเด็กช่วงวัยรุ่นเคยติดคุกคดียาเสพติด ที่พิการเป็นอำมพลึก
เดินเหินดูแลตัวเองไม่ค่อยได้เนี่ย ก็ตอนติดคุกนั่นแหละน้องสาวถูกทำร้าย
ถูกรังแก่ในคุก จนพิการ พอพ้นโทษออกมาทีนี้ก็ต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แล้วแม่เสียชีวิตที่การไม่มีใครดูแลก็เลยต้องรับมาดูแลที่บ้านที่บางบอนกรุงเทพ
คือก็ดูแลตั้งแต่ยังนอนอยู่ติดเตียงจนกระทั่งตอนนี้ พอจะลุกพอจะเดินได้บ้าง
พอจะช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง แต่การดูแลผู้ป่วยมันก็ค่อนข้างเหนื่อยยากลำบาก
แต่ก็ต้องดูแลกันไป นะไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงรุนแรงเกิดขึ้น
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับพันตำรวจเอกบุญส่งวิทย์ห้องแซงนะฮะท่านภูมิกับการสอนอสแหมดำ
บอกว่าจากการสอบสวนนะฮะพยานแวดล้อมบุคคลในครอบครัวของผู้ตาย
ก็พบว่าผู้ตายเป็นคนกาญจนบุรีนะฮะเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดแล้วก็เลิกกับสามีไปแล้ว
พอป่วยติดเตียงดูแลตัวเองไม่ได้เดินไม่ได้เป็นอย่างนี้มาปีกว่า
พอคุณแม่ที่การเสียชีวิตไม่มีใครดูแล ก็ต้องมาอยู่กับพี่ชายที่กรุงเทพ
พี่ชายก็อยู่กับพี่สะพ้ายแล้วก็หลานชายก็คือคนก่อเหตุ
ทั้งสามคนก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันดูแล ผู้ตายมาปีกว่า
วันเกิดเหตุสามสิบเอ็ดตุลาคมพี่ชายกับพี่สะพ้ายผู้ตายออกไปทำงาน
ก็ต้องอยู่บ้านกับหลานชายสองคนกระทั่งเกิดเหตุขึ้น
ตอนแรกตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยคนในครอบครัวก็บอกว่าผู้ตายสำลักอาหาร
พยายามช่วยชีวิตแล้ว แต่ว่าหมดสติแล้วก็เสียชีวิตไป
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อตั้งแต่ตอนนั้นเพราะเห็นร่องรอยลักษณะเหมือนถูกทำร้าย
ก็เลยส่งไปชนะสูตรศพอย่างละเอียดที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
จนกระทั่งมีผลออกมาว่าผู้ตายเนี่ยมีซี่โครงหักทั้งสองข้าง
ไม่ใช่สองซี่นะฮะหักทั้งสองข้างนะฮะ ค่ะ
เพราะหลานชายเขาสารภาพว่าเตะไปทั้งสองด้านด้านละสามที
จากการสืบสวนพบว่าไม่มีบุคคลคนภายนอกเข้าออกในบ้านในช่วงเกิดเหตุนะครับ
ในตอนแรกนะฮะก็เลยมุ่งความสงสัยไปที่คนในครอบครัว
แล้วตอนนั้นอยู่กับหลานชายสองคนก็เลยเค้นสอบจนหลานชายเนี่ยรับสารภาพ
ส่วนสาเหตุที่ปกปิดให้การเท็จก็เพราะว่ากลัวถูกดำเนินคดี
ปรากฏชัดว่าน่าจะเป็นบนภายในนะครับซึ่ง เราก็ใช้เวลาในการสอบสวนนะครับ
จนกระทั่งว่าทางนายวรวิทย์ซึ่งเป็นหลานนะครับคนคนเล็ก ก็รับสารภาพนะครับว่า
มีความโมโหและกดดันที่ ผู้ตายนะฮะซึ่งอยู่ป่วยติดเตียงอยู่บ้านประมาณสักปีเศษแล้ว
ก็เลยเชื่อว่ามีปากเสียงแล้วก็ใช้ลงมือในการเตะนะครับ อ่าส่วนตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าจะมีพฤติกรรมก็คือดื่มน้ำต้มใบกระท่อมนะฮะ
แต่ไม่พบเรื่องสารเสพติดหรือว่ายาเสพติดอย่างอื่นในร่างกายนะครับ
ตำรวจบอกว่าได้แจ้งข้อหาหลานชายของผู้ตายเอาไว้นะครับ
ก็คือความผิดเกี่ยวกับมิได้มีเจตนาฆ่า
แต่ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายนะครับ
ตอนนี้ก็ให้ประกันตัวไปแล้วนะฮะในระหว่างการดำเนินคดีนะครับ
เนื่องจากเห็นว่าไม่มีพฤติกรรมในการหลบหนีก็พาไปชี้จุดทำแผนต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนพ่อกับแม่ของคนก่อเหตุนะฮะ ซึ่งเป็นพี่ชายกับพี่สะพ้ายของผู้ตาย
ตำรวจบอกว่าก็ต้องถูกแจ้งข้อหาให้การเท็จหรือช่วยเหลือปกปิดนะครับ
เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นให้ต้องรับโทษหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวต้องดูเจตนาอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ
ส่วนศพของผู้ที่เสียชีวิตพรุ่งนี้ทางครอบครัวจะชาปนกิจนะฮะ